ในช่วงนี้มาติดตามข่าวดีของนักร้องหนุ่มคนนี้เลยนะคะ
สำหรับบีมกวีค่ะหลังจากที่บ่มเพาะความรักกับแฟนสาวนอกวงการนะคะ
สาวออยอติพรมานานถึงสิบสามปี ล่าสุดนะคะ โอ้โห
ได้เลิกดีจูงมือแฟนสาวเข้าสู่ประตูวิวาไปแล้วเมื่อช่วงเช้านี้

เพราะว่าเขาได้มีการจัดพิธีแต่งงานไปเมื่อช่วงเช้าของวันนี้นะคะ

ท่ามกลางบรรยากาศที่แสนจะอบอุ่นเลยล่ะค่ะ
บ่มเพาะความรักมายาวนานถึง สิบสาม ปี
ในที่สุดนักร้องนักแสดงหนุ่มบีมกวี
ก็ได้เลิกควงแฟนสาวนอกวงการออยอติพรเดินเข้าสู่ประตูวิวา
เป็นพิธีแบบไทยและพิธียกน้ำชาแบบจีน
มีเพียงครอบครัวและเพื่อนสนิทที่มาร่วมงาน
แต่ก่อนที่จะมีพิธีฉลองมงคลสมรสในช่วงเย็นวันเดียวกันนั้น
เจ้าบ่าวเจ้าสาวป้ายแดงก็จูงมือกันมาเผยความประทับใจของกันและกันให้คนโสดได้อิจฉา
แง้มเรื่องสินสอดว่ามีแหวนเพชร สี่จุดแปดแปด กรัฐ
รวมถึงเครื่องเพชรและเงินสดแต่ขออุบตัวเลขเพราะไม่อยากให้โฟกัสที่เรื่องนี้
โดยหลังจากนี้ทั้งคู่ก็จะย้ายเข้าไปอยู่เรือนหอมูลค่า ยี่สิบ ล้านบาท
ส่วนแพลนฮันนีมูลนั้นยังไม่สรุปว่าจะไปที่ไหน
ขณะที่เรื่องทายาทก็ขอเวลาอีกหนึ่งปีเพราะอยากใช้ชีวิตคู่ร่วมกันก่อน
ก่อนที่นักแสดงหนุ่มจะหยอดคำหวานให้คำมั่นสัญญากับภรรยาสาวว่าจะรักและดูแลให้เป็นผู้หญิงที่มีความสุขที่สุดค่ะ

ก็มีเรื่องราวที่ต้องผ่านหลาย ๆ เรื่องบางเรื่องมันมันก็มันก็ใหญ่ แล้วก็บางทีผมก็รู้สึกท้อมาก
แต่ว่าการที่เรามีผู้หญิงคนนี้อยู่ข้างมันทำให้เรารู้สึกว่า เราสู้ต่อไปได้แล้วเราก็มีคนที่พร้อมที่จะอยู่ข้างเราตลอดเวลา
เรื่องที่เห็นได้อย่างชัดเจนเลยคือบีมเขาเป็นคนที่มีความกระตันยูกับคุณพ่อคุณแม่มาก
คือมันอาจจะดูเหมือนมันไม่เกี่ยวอะไรกับเราเนอะแต่ว่าพอเราเห็นที่เขาทำแบบนั้นแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าคนทำแบบนี้มันจะมีแต่ดีขึ้นเรื่อย
ก็พอใจทั้งสองฝ่ายแล้วก็ผมว่าผมก็พยายามสุดตัวแล้วเท่าที่ผมทำได้เพื่อแฟนของผม

ด้วยเกียรติของลูกผู้ชาย